เราถามคุณผู้ชมไปด้วยไง

เรื่องของอะไรกันนะ
ที่สร้างรายได้ในวันนี้ที่เราจะทำการนำเสนอในช่วงของสกู๊ปเกษตรทำเงิน
ถูกต้องสัตว์อะไรที่สร้างรายได้กับเราในช่วงเกษตรทำเงินวันนี้
คุณชื่นชอบช่วงนี้เพราะอะไร

เกษตรทำเงินจะพาไปดูอาชีพการเพาะเลี้ยงด้วงกวางชน

เรียนรู้พัฒนาสายพันธุ์สร้างรายได้เขาทำกันอย่างไร
ไปติดตามกันเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เจ้าตัวนี้คือด้วงกวางสายพันธุ์ปูลู
ที่ทำเงินหลักแสนให้กับผู้เพาะเลี้ยง
เพราะมีลักษณะเด่นจนเป็นที่ต้องการของตลาด
ที่แน่ครับที่นี่มีดีการันตีด้วยรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันรายการต่าง

มากกว่าสิบรางวัลด้วย
อยากรู้จักการเพาะเลี้ยงด้วงกวางสายพันธุ์ปูลูก็ตามมาเลยสิครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านของน้องเบนกิติพรสุริยมณีอายุ สามสิบสาม ปี
อยู่ที่บ้านเชียงบานตะบนเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
เปิดฉากการต่อสู้ของกว่างปูลูให้เห็นกันแบบชัดๆ
ถึงลักษณะเด่นที่สร้างรายได้หลักแสนตัวใหญ่สีดำแข็งแรงอึดถึก
ทนต่อการต่อสู้ เขาโงงยาว มีความแหลมคมตรงบริเวณปลายเขาที่ใช้เป็นอาวุธ
สามารถหนีบงัดคู่ต่อสู้ได้ดีโดยเฉพาะเขาล่างที่เป็นอาวุธสำคัญ
แต่ก่อนที่จะทำให้เจ้าด้วงกวางปูลูมีเอกลักษณ์เด่นเป็นของตนเองได้
ตามน้องเบนไปดูการเลี้ยงหนอนด้วงกวางชนที่มีอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ตัวครับ
ตรงนี้เลยครับที่ทำการเพาะเลี้ยงในถังพลาสติกแบบปิดฝาและเจาะรูรอบฝาถังที่มีมากถึงหนึ่งร้อยใบภายในห้อง
นี่เลยครับตัวหนอนด้วงกวางที่บรรจุเอาไว้ในถังละ ห้าถึงเจ็ด ตัว
เปิดเครื่องปรับอากาศให้กับหนอนกวางเพื่อให้มีการเจริญเติบโตตามขนาดที่ต้องการ
แล้วก็ปล่อยไปวางไข่ในวัสดุที่ทำจากขี้เลื่อยและเศษวัสดุธรรมชาติ
ที่สำคัญต้องผ่านกรรมวิธีหมักบ่มจนมีคุณสมบัติและลักษณะเหมือนดินที่วางไข่ตามธรรมชาติ
แม่พันธุ์หนึ่งตัวจะวางไข่ประมาณสองร้อยฟองครับทิ้งไว้ประมาณสามเดือน
ไข่ก็จะกลายเป็นนอนแล้วก็มาทำการแยกเพศ ส่วนตัวผู้จะเลี้ยงเอาไว้ให้โตเต็มวัย
ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนก็พร้อมจำหน่ายแล้วครับ
เขางดใช้สนามยอดขายก็ตกบ้างนะครับ
น้องเบนยังรับเพาะพันธุ์ตามสั่งด้วยใช่ไหมครับ
แบบไหนที่ชอบถ้ามีเราก็จะคัดเป็นพ่อพันธุ์ให้
เราจะหาพ่อพันธุ์มาทำตามรูปลักษณะของที่ลูกค้าต้องการได้ครับ
ราคาจะตกอยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ตามลักษณะความสวยงามของตัวด้วง
ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองถึงเดือนละประมาณ เจ็ดหมื่น บาท
โดยเฉพาะเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม
จะทำรายได้ถึงหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียวครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ

แบบว่าผิดพลาดผมอยากให้ทุกคนได้ลุ้นหมด
คำตอบก็คือด้วงกวางปูรูตอบกันให้ถูกนะ

คุณชื่นชอบช่วงเกษตรทำเงินเพราะอะไรนะคะ
ลุ้นรับเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยสวยตัวนี้
เข้าไปคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวเลยจ้า